มาค่ะคุณผู้ชมค่ะติดตามข่าวสารกันต่อในเบรกนี้ค่ะ
ดูด้านหลังสิเนี่ยไอ้หื่นเพิ่งพ้นคุก
คือผู้ชายคนนี้เขามีคดีเยอะเลยนะ
ลักทรัพย์ทั้งยาเสพติดมาสี่ห้าครั้ง
แล้วพอพ้นคุกออกมานะเขาเลือกเลยว่าห้องไหนที่มีเสื้อผ้า
ผู้หญิงตากอยู่เข้าไปก่อเหตุจะข่มขืน

แต่ว่าตอนนี้จะให้ดูเหตุการณ์ตรงแยกนี้ก่อน

พอพูดถึงดงบังคุณผู้ชมต้องบอกก่อนว่าดงบังที่ไหน

เราอ่านข่าวเนี่ยบ่อยนะ

เพราะว่าแยกตรงนี้มันไม่ได้มีไฟเขียวไฟแดงมันมีแต่ไฟกระพริบกระพริบแบบนี้
แล้วดูค่ะว่ารอบนี้เกิดอะไร
นี่อยู่คันที่สามนะแต่รถบรรทุกขนผักพุ่งมาตรง
ชนจนเอสยูวีหมุนอะเป๋เลยอะ

ใช่เราได้ยินเสียงแตรตรงนี้
มุ่งหน้าประจันตคามผ่านตรงสี่แยกตรงนี้

ถ้าเกิดว่าคุณทัศนัยคุณดอมขับรถอยู่อย่างนี้
เห็นอยู่ว่าแบบรถเราก็ไปเป็นคันที่สามไม่ใช่คันแรก
เราก็เข้าใจว่าไปได้ตรงได้ถูกไหม
แต่จังหวะที่มาชนกันแบบนี้ค่ะ
โอ้โหหน้ารถเนี่ยนะฝากระโปรงฉีกขาดอะ
คนขับอีซูซูมิวเอ็กซ์คันนี้เป็นผู้หญิงนะ
ปากคางได้รับบาดเจ็บเพราะว่าแรงกระแทก
แล้วตัวรถรถบรรทุกรถสิบล้อ
ถังน้ำมันฉี่ขาดน้ำมันรั่วไหลลงข้างทาง
นี่ดีนะตรงนั้นไม่มีใครไปจุดไฟอะไรอะ ไม่นั่นน่ะสิ
นั้นลุกพึบไฟท่วมแน่นอน แต่ผมแอบแปลกใจอย่างหนึ่งนะก็รู้ว่ามันคือสี่แยกเนอะ
แต่รถบรรทุกทำไมไม่ชะลอไม่เบรกไม่อะไรเลยนะ
นี่ไงคือมันเป็นไปได้ไหมตรงนี้มันไม่ได้มีไฟแดง
ครับแล้วจะเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นแยกร้อยศพเหรอแยกวัดใจเหรอเออ
นี่ค่ะคือหลังจากเกิดอุบัติเหตุคุณผู้ชม
เห็นฟ้ามันแบบสลัวอย่างนี้เพราะว่าอุบัติเหตุ

นี่คุณคุณต้องฟังสิ่งที่คนขับรถสิบล้อเขาบอกนะ

ผมรับจ้างขนผักมาจากตลาดสี่มุมเมือง

ผมอาจจะมุ่งหน้าไปทางจันทบุรี
แยกตรงนี้ผมเห็นแล้วแหละ
สิ่งที่ผมทำไม่ใช่กระทืบเบรกค่ะ
แต่เป็นการบีบแตรปีนปีน
ปีนเพื่อบอกให้รู้ไงว่ารถฉันน่ะไม่หยุดนะ
ก็ที่ได้ยินในคลิปเมื่อสักครู่คือบีบมายาวเลยนะ
ผมก็เลยพุ่งชนรถผมเบรกไม่ทันหรอก

ใช่คือถ้าเกิดว่าเรารู้ว่ามันเป็นทางร่วมทางแยก
ยิ่งถ้าเป็นทางร่วมทางแยกที่มันไม่มีไฟจราจร
คือขนผักต้องมาเส้นนี้ประจำอยู่แล้วถูกไหม

เส้นนี้มันเป็นเส้นที่คนใช้ถนนส่วนมากเป็นคนต่างพื้นที่

เหตุการณ์ที่ผ่านมาเรามีภาพจากกล้องวงจรปิด

แล้วเดี๋ยวดูจังหวะนี้เห็นไหม

ใช่ค่ะแล้วดอมเห็นไหมตรงป้าย
ข้างบนมันเขียนว่าทางแยกแล้วก็เป็นไฟกระพริบกระพริบแบบนี้

นี่แหละค่ะทางชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
เขาบอกว่าดูสิแต่ละข่าวแต่ละเหตุการณ์ที่เราให้คุณผู้ชมดูเนี่ย

ติดไฟติดไฟแดงไฟเขียวไฟแดงตรง
พี่น้ำแข็งแล้วดูนะคือรถที่ชนมันชนได้จากทุกมุมเลยนะ

จากสี่ทางเนี่ยโอ้โห
ฝากหน่วยงานในพื้นที่นะคะที่ปราจีนบุรีเข้าไปตรวจสอบด้วย
งบน่ะขอแบ่งมาตรงนี้หน่อยได้ไหม

แต่ว่าระหว่างนี้ใครที่ผ่านไปแยกนี้ชะลอหน่อยเถอะ

ไม่ใช่ว่าโอ้โหใส่มาเต็มสักขนาดนี้แล้วมันจะเบรกยังไงทัน